จะบอกอย่างนี้ว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนจริงคุณว่าไหม

วันนี้เราก็เลยรวบรวมเมนูคลายร้อนมาแนะนำคุณผู้ชม
มีอะไรกันบ้างไปทานกันเลย

วันนี้ตลอดข่าวมีคำตอบ
เพราะเราจะหาเมนูคู่ใจที่ทานหน้าร้อนแล้วฟินเวอร์
แถมยังอร่อยดับร้อนหวานเย็นไปถึงใจในอากาศแบบนี้
ส่วนจะมีเมนูอะไรบ้างไปชิมกันเลย
พาไปชิมเมนูคลายร้อนแบบไม่ซ้ำใคร
ที่ร้านตาลตะโนดวัดโบด
กับเมนูซิกเนเจอร์ของหวาน
ที่ทำจากน้ำตาลตะโนดนั่นเองค่ะ
ซึ่งทางร้านเขาก็มีเมนูของหวาน
ที่ทำจากน้ำตาลตะโนดมากมายเลยล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเค้กบัตเตอร์วุ้นลอนตาล
ไอศครีมกะทิราดน้ำอันตะโนด

และอื่นอีกมากมายเลยทีเดียว
โดยแต่ละเมนูก็จะมีราคาที่จับต้องได้
เริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทไปจนถึงสามร้อยบาท
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัวเมนูและขนาดนั่นเอง

ก็คัดเลือกวัตถุดิบจากชาวบ้านชาวสวนเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
เพื่อให้ได้เมนูที่อร่อยหวานกลมกล่อมนั่นเอง
ใครอยากชิมเมนูแปรรูปจากน้ำตาลตะโนด
คลายร้อนให้ชื่นใจแบบนี้
ก็ไปกันเลยได้ที่ร้านตาลตะโนดวัดโบด
ตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันตรงข้ามวัดคูหาสวรรค์
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ไปต่ออีกหนึ่งเมนูฮิตหน้าร้อนอย่างข้าวเหนียวมะม่วง

ตำนานความอร่อยกว่า ห้าสิบ ปี
ซึ่งที่ร้านใช้ข้าวเหนียวและมะม่วงพันน้ำดอกไม้
ที่คัดพิเศษจากชาวนาชาวสวน
ในอำเภอบัวใหญ่เลยทีเดียวค่ะ อร่อยทำกับเมนูข้าวเหนียวมะม่วงแบบนี้
เพียงชุดละ สี่สิบ บาท ส่วนข้าวเหนียวมูลก็สามารถซื้อแยกได้ในกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท
ซึ่งแต่ละวันเขาก็จะขายข้าวเหนียวมะม่วงได้ถึงวันละ สองถึงสามพัน บาทเลยทีเดียว
แต่ข้าวเหนียวมะม่วงของที่ร้านก็จะขายได้เพียงแค่สี่เดือนเท่านั้นค่ะเพราะช่วงระหว่างเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนเป็นช่วงที่มะม่วงสุกได้พอดี
ส่วนใครที่อยากจะไปทานก็ไปกันได้เลยที่ร้านข้าวเหนียวมะม่วงสิทธิโชคอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเด้อ
อีกหนึ่งเมนูคลายร้อนที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำแข็งใส แต่ที่จะพาไปดูวันนี้ดูสิคะ น้ำแข็งใสโบราณแท้ๆเลยทีเดียว
ใสด้วยไม้กันแบบเห็นเห็น ความพิเศษของน้ำแข็งใสโบราณก็อยู่ที่วิธีการใส่น้ำแข็งแบบนี้นี่แหละค่ะ
ที่ทำให้เราได้กินน้ำแข็งแบบละเอียดละเอียดโดยเฉพาะหากไปยืนรอใกล้ๆ
ก็จะได้ไอเย็นจากน้ำแข็งที่กระเด็นจากเครื่องใสแม้ได้ฟิลจริงคุณผู้ชม
ส่วนเครื่องของน้ำแข็งนั้นก็เลือกไส้หวานๆได้หลากหลายตามใจชอบเลยล่ะค่ะแล้วเขาก็จะใส่น้ำแข็งจนพูนถ้วย
ราดน้ำหวาน ราดนมข้น เป็นอันจบวิธีการใสและก็เริ่มความสดชื่นในการกินได้เลยค่ะ
น้ำแข็งใสนี่ดีขายได้ทั่วประเทศยกเว้นอีสานนะ โอ้น้ำแข็งใสน้ำแข็งใสใสใสอยู่สายหาไม่เจอ เพราะว่า
โอ้โหพอใจแล้วนะ สบายแล้ว